ข่าวหวยมาอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ
อันนี้เป็นแก๊งตกหวยลักษณะคล้ายแก๊งตกทอง
เป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องใหม่นะ
แต่พฤติการของเขาเหมือนเรื่องเก่าก็คือการตกทอง
วิธีการของเขาก็คือเอาลอตเตอรี่ที่ระบุว่าเป็นลอตเตอรี่
ซึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งงวดใดงวดหนึ่งก็ตาม
ซึ่งจะมีเงินรางวัลทั้งหมดหกล้านบาท
เอามาหลอกขายให้กับคุณบอกว่าเนี่ยถูกรางวัลนะอันนี้
แต่ไม่มีความสามารถในการเอาไปขึ้นเงินรางวัล
ไม่มีเงินไปบ้างแหละมันอยู่ไกล
ประชาชนบ้างล่ะไปไม่ได้บ้างแหละ
คือเอาไปขึ้นไม่ได้ ซื้อไหม?

เหรอซื้อกี่บาทล่ะหลักแสน
ชีพนะคะไปหลอกคุณยายในอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ผู้เสียหายคนแรกผู้เสียหายนี่มีหลายคนเหมือนกันแต่ที่
ที่สุดคือคนนี้นะคะแล้วก็ทำให้เรื่องราวเนี่ย

ก็คือคุณยายโสภาวันแซ่ลิ้มอายุเจ็ดสิบหกปี
คุณยายขายขนมกุ้ยช่ายอยู่ในอำเภอเมืองอุดรธานีนี่แหละ
เหยื่อเป็นเหยื่อแก๊งต้มตุ๋นสลากรางวัลที่๑
เปิดเผยเรื่องราวออกมาบอกว่า
เหตุการณ์นี้เริ่มตั้งแต่ช่วงเช้า ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม
ขี่จักรยานไปขายกุ้ยช่ายตามปกติ
ทีนี้ไปเจอพ่อค้าขายถุงเท้าก็เจอกันเป็นประจำอยู่แล้ว
พ่อค้าขายถุงเท้าเนี่ยเรียกคุณยายคุณยายมานี่หน่อย

งวดสิบหกธันวาคมที่ผ่านมา
เงินหกล้านบาทเขาถูกจริงนะ

เอาไปขึ้นเงินไม่ได้เพราะว่าไม่มีบัตรประชาชน
แต่ทีนี้อยากได้เงินเหมือนกันอยากจะได้เงินกลับบ้าน
ก็เลยเสนอขายลอตเตอรี่ใบนี้

บ้าแล้ว ถูกต้องหกล้านมาขายให้แค่หนึ่งแสนบาท
เป็นไปได้ยังไงแต่ตอนนั้นคุณยายเนี่ย
เขาก็เอาลอตเตอรี่ใบนั้นมาตรวจสอบดูเหมือนกัน
ใช่ตรวจเลขที่ด้านหน้าเนี่ยตรงเนี่ย

เก้าห้าห้าห้าเก้าหก เอามันตรงงวดวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา

ได้ ซื้อ ซื้อหนึ่ง อ่าจะไป ซื้อ

เดี๋ยวฉันเอาไปแลกธนาคารเอง
เอาไปขึ้นเงินเองไม่ใช่ธนาคารเอาไปขึ้นเงินเอง
ค่ะตอนนั้นนะคะคุณยายบอกว่าอีกหนึ่งคนที่บอกว่าจะหุ้นกัน
ก็คือพ่อค้าถุงเท้าเนี่ยเขาก็อ้างเหมือนกันนะ
พ่อค้าถุงเท้าบอกว่าไม่มีเงินสดมีแต่สร้อยคอทองคำ
คุณยายรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอาสร้อยคอทองคำไปจำนำ
แล้วจะเอาเงินมาหุ้นกับคุณยายเพื่อที่จะซื้อลอตเตอรี่
และเราสองคนเอาลอตเตอรี่นี้ไปขึ้นเงินกันนะหกล้านบาท

บอกแบบนี้คุณยายก็ตกลงสิคะ
เพราะว่าตัวเองก็เช็คลอตเตอรี่เลขมันก็ถูกจริง
ตัวเองก็พอที่จะมีเงินไปซื้ออยู่เหมือนกันหนึ่งแสนบาทในจริง
แล้วก็ผู้ชายขายถุงเท้าเนี่ยเขาก็บอกว่าเอาเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ยายก็เลยคือทุกอย่างมันประจวบเหมาะ
คุณยายก็เลยตอบตกลง
ทีนี้นะคะคุณยายบอกว่าเดี๋ยวจะต้องกลับบ้าน
ไปเอาสมุดบัญชีไปเบิกเงินที่ธนาคาร
ผู้หญิงคนที่เอาลอตเตอรี่มาขายให้เขาก็บอกเดี๋ยวพาไป
ขอดูบัญชีคุณยายหน่อยมีเงินเท่าไหร่ยังไงบ้าง

ปรากฏว่าในบัญชีคุณยายมีเจ็ดแสนบาท
ตัวผู้หญิงที่จะขายลอตเตอรี่ให้ก็เลยบอก
คุณยายงั้นหนูขอขายให้คุณยายห้าแสนได้ไหม

คุณยายเอาไหมล่ะถ้าเอาก็เอาหนูให้
ถ้าไม่เอาก็เดี๋ยวไปให้คนอื่นก็ได้

แต่ว่าทั้งพ่อค้าถุงเท้าแล้วก็ยายหนูคนนี้

เขาไม่ได้เข้าธนาคารไปด้วยเขารออยู่ฝั่งตรงข้าม
รออยู่ฝั่งตรงข้ามคุณยายเอาบัญชีธนาคารไปถอนเงิน
เมื่อบัญชีเมื่อคุณยายโสภาวันมาเบิกเงินห้าแสนบาท

ก็แหมเขาเป็นสนิทกันนะนะ
รู้จักกันเพราะว่าฝากมาถอนกันตรงนี้
เงินจำนวนมากแบบนี้นะคะคุณยายก็ไม่อยากตอบ
เพราะว่าเรื่องมันยาวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังยาวนะคะ
เขาก็เลยบอกว่ารู้จักกับผู้จัดการ

จัดการให้หน่อยจัดการให้เลย แต่ท้ายที่สุดนะฮะ
เพราะว่ามันเป็นการเบิกเงินจำนวนมาก ห้าแสนบาท

เขาก็ต้องไปปรึกษากับผู้จัดการก่อน
มีคุณยายมาเบิกเงินเยอะมากเลยครับ

แต่เลขที่อ้างว่าถูกรางวัลเนี่ย
มันมีการปรับเปลี่ยนให้เป็นเลขที่ถูกรางวัลจริง
นะครับคุณยายเกือบจะถูกมิจฉาชีพหลอกลวงแล้ว
ตอนนี้ตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
หาเลขทะเบียนรถที่ขับพาคุณยายมาที่นี่นะ
เพื่อติดตามแก๊งตกหวยแก๊งตกหวย

ส่วนแก๊งมิจฉาชีพที่เขารอกันอยู่สองคน
ด้านหน้าธนาคารฝั่งตรงข้ามธนาคาร
เขาเห็นว่าช่วงที่คุณยายเข้าไปนาน
แล้วผู้จัดการก็แจ้งตำรวจมา

เอาไปขายได้กำไรเออ
ประมาณนี้เหมือนกันเด๊ะเลยระวังกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ